ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแปลกก็คือเมนนั่นเองคุณผู้ชม
เมนที่นี่นะสีสันสดใสมากเลยอะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้เราไปถามเจ้าอาวาสกันหน่อยค่ะ
นี่คุณผู้ชมให้ดูเลยเมนนี้นะคะอยู่ที่
วัดรัตเนตตารามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
วัดนี้เป็นที่รู้จักกันว่ามีปฏิมากรรมรูปปั้นประดับเปลือกหอย
เป็นสัญลักษณ์ภายในวัดซึ่งก็เป็นแนวคิดของพระครูรัตนเขตตาพิรม
เจ้าอาวาสนักพัฒนานั่นแหละค่ะ
ท่านให้นำเปลือกหอยทะเลมาประดับเป็นปฏิมากรรมสวยนะคะ
เป็นงานสถาปัตยกรรมเก๋ภายในวัด
รวมไปถึงที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยคือแทนการทาสีไปเลยค่ะ
หนึ่งก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายสองได้ความสวยงามแปลกตาด้วยนะคะ
นอกจากรูปปั้นต่างแล้วคุณผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่ง
เมนเผาศพ เมนเผาศพกำลังก่อสร้างค่ะ อ๋อเหรอ
เจ้าอาวาสท่านก็ได้ใช้เปลือกหอยมาประดับเป็นลวดลายเป็นสีสันต่าง
ทั้งบนเพดานแล้วก็ปูนปั้นรอบเมนด้วยนะคะ
วัตถุประสงค์ก็คือว่าอยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องซื้อสีซื้ออะไรนะคะ
แล้วก็ยังเป็นกุศโลบายเพื่อให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยไม่ต้องกลัวเมนไง
ไม่ต้องกลัวความตายเพราะว่าความตายเป็นเรื่องปกติที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ธรรมชาติหลีกเลี่ยงกันไม่ได้เนอะ
ถูกต้องให้ทำใจอย่าไปกลัวมาเลยมันเป็นสัจธรรมเกิดแก่เจ็บตาย

นานแล้ว อีกเหตุผลหนึ่งเหตุผลหนึ่งก็คือว่าเมนสวยๆเนี่ยอาจจะช่วยส่งดวงวิญญาณของผู้วายชนเนี่ยให้ขึ้นสู่สวงสวรรค์
เหมือนกับว่าได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วตั้งแต่เผาอยู่ที่เมน